ต้องยกความดีความชอบให้กับตำรวจระยอง

คือลูกสาววัยสิบหกปีถูกเพื่อนชาย

คือชวนให้มาอยู่ด้วยกันคือให้หนีออกจากบ้าน

ตำรวจระยองนี่แหละค่ะตามกลับมา
แล้วก็เอามาส่งคืนพ่อแม่ได้
นี่แหละค่ะทั้งพ่อทั้งแม่ก็กอดลูกสาว
วัยสิบหกปีที่ตำรวจ

หลังจากที่ถูกเพื่อนชายล่อลวงให้หนีออกจากบ้าน

ธันวาคมค่ะ คุณแม่ก็เข้าแจ้งความ

เพื่อนชายคนหนึ่งก่อนที่จะหายตัวไป

เพื่อนชายคนนั้นก็ปรากฏว่ามีประวัติอาทยากรรมนะคะ
เคยเข้าออกเรือนจำมาห้าครั้งแล้วในข้อหายาเสพติด
เมื่อวานนี้ค่ะลูกสาวเนี่ยติดต่อกับพี่สาวผ่านทาง เฟซบุ๊ก บอกว่า
ให้เอาเสื้อผ้าไปให้หน่อย เอามาส่งให้หน่อยที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ก็เลยประสานกับตำรวจทันทีเลยให้เข้าช่วยเหลือแล้วก็นำตัวลูกกลับคืนมา
ส่วนเพื่อนชายเนี่ยไหวตัวทันนะคะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปได้หวุดหวิด
พ่อแม่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตลอดสิบวันที่ลูกหายออกจากบ้าน
กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับเป็นห่วงลูกมากเพราะว่าหนึ่ง
ลูกไม่เคยออกไปจากบ้านเลย สอง พอรู้ว่าหนีไปอยู่กับเพื่อนชายที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
โอ้โหคนเป็นพ่อเป็นแม่นะทุกข์ใจมาก ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากๆที่ช่วยเหลือลูกสาวกลับมาสู่บ้านได้นะคะ